ที่ชนบุรีผู้ชายคนหนึ่งอยู่อยู่บุกไปในห้องเช่า
ไปทำร้ายคนในห้องเช่านะฮะแล้วบอกว่าเขามีปืน
เจ้าของห้องเช่าบอกอ้าวมีปืนใช่ไหมนี่ก็มีมีดเหมือนกัน
สาเหตุที่ไปทำร้ายเพราะอะไรไม่ชอบขี้หน้า
แต่สุดท้ายตัวเองโดนเขาฟันบาดเจ็บสาหัสไง
พกปืนไปจะไปยิงเขาโดนเขาฟันเลือดอาบโชคแบบนี้คุณผู้ชม
ไม่ชอบขี้หน้าเรื่องอะไรทำไมต้องบุกไปหาเขาแบบนั้น
ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์มีคนบาดเจ็บนะฮะกู้ภัยก็ไป
กู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบ
รับแจ้งว่ามีชายถูกฟันวิ่งมาขอความช่วยเหลือ
อยู่ในปั๊มน้ำมันบนถนนสามสามหนึ่งมุ่งหน้าพัทยาชนบุรี

โดนฟันแขนแผลเวอะวะเลือดไหลอาบ
กู้ภัยก็ต้องประถมพยาบาลก่อนแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ชื่อว่านายชวกรรักซ้อนอายุยี่สิบปี
เหตุเกิดห้าทุ่มที่ผ่านมาของเมื่อคืนนะฮะ
ทีนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไง
แล้วทำไมถึงมาโดนฟันแล้ววิ่งมาที่ปั๊ม

ทางหยดติ้งติ้งเต็มไปหมด

มันเกิดอะไรขึ้นเจ้าของห้องชื่อว่านายสุเดชไม้พาณิชย์อายุสามสิบสี่ปี
นี่อันนี้เป็นคนฟันค่ะนะฮะมอบตัวตำรวจผมเป็นคนฟันเองแหละ
ผมยอมรับนะฮะเขาก็บาดเจ็บเหมือนกันเอาทำไมมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
คนเจ็บอะจริงจริงแล้วทำงานเดียวที่เดียวกันกับแฟนผมนะอืม
แต่อยู่อยู่บุกเข้ามาที่ห้องผมมีปากเสียงกันฝั่งนั้นน่ะ
ทำทีจะเป็นทำร้ายแล้วบอกว่าเขามีปืนผมก็เลยป้องกันตัว
ก็เอามีดอยู่ในห้องนั่นแหละฟันกลับไปคนเจ็บก็วิ่งหนีออกไปนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยผมยอมรับผมก่อเหตุแต่ผมทำไปเพราะป้องกันตัว อืม
นะฮะเอาฟังเขาหน่อยครับ ถอดอะไรรถได้จะฟาดพี่
ก็ใส่ก่อนเลยเพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่พี่
ถ้าดูรีกล้องดูครับ อ่าครับ ผมไม่ได้ฟันนะข้างหน้ากล้องเลย
เพราะผมฟันอยู่ในรั้วของห้องเช่าเลย
เป็นที่ความคิดเขาว่าเขาอย่างนู้นอย่างนี้คนอื่นไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้
ผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน คือประเด็นคนเจ็บก็คือบุกถึงห้องเขาด้วยไง
ถูกต้องแต่คุณผู้ชมฟังให้ดีนะคนที่เจ็บเนี่ย
ทำงานที่เดียวกันกับแฟนคนที่ไปฟันค่ะคือเราไม่รู้ว่าความว่าไม่ชอบขี้หน้ากันเนี่ย
มันมีเรื่องอื่นเกี่ยวข้องหรือเปล่า
มันมีเรื่องของความรักความหึงหวงมาเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร
ทำไมต้องบุกไปที่ห้องถึงขั้นต้องฟันกันอะไรกันแบบนี้
เดี๋ยวตำรวจต้องสอบปากคำทั้งสองฝ่ายนะฮะ
ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอให้คนโดนฟันอาการดีขึ้นก่อน
แล้วก็จะสอบปากคำว่าที่บุกไปหาที่ออกถึงห้องเนี่ยมีอะไรนะฮะ
แล้วก็ต้องสอบปากคำคนฟันอีกทีนึงว่า
สาเหตุที่แท้จริงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ